ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมพอได้ฟังแล้วก็สะเทือนใจคนเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนกัน
เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง
ครูก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อแม่คนที่สองของเด็ก
แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โรงเรียน
แล้วโรงเรียนไม่ได้พาน้องซึ่งน้องอายุสี่ขวบน้องภูผา
ไม่พาน้องส่งโรงพยาบาลจากการที่น้องล้มแล้วหัวฟาดโต๊ะ
ท้ายที่สุดพอกลับมาบ้านคืนนั้นน้องเสียชีวิต
นี่แม่ยังคาใจอยู่ว่าทำไมลูกชายแม่วัยกำลังน่ารักเลย
ถึงเสียชีวิตแบบนี้ครูบอกว่าสะดุดกระเป๋าล้มก็จริง
แต่อะไรหลายอย่างที่มันคาใจคือหนึ่งจริงในห้องเรียนมีกล้องวงจรปิดนะ
แล้วพอจะขอดูบอกว่ากล้อง วงจรปิด เพราะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ใช่แต่พอขอดูบอกว่ากล้องวงจรปิดเสีย
แล้วสองมีการเอาโต๊ะตัวนั้นไปตรวจสอบซิ
ว่าน้องล้มไปยังไงไปกระแทกตรงไหน
ปรากฏว่าตอนที่เอาโต๊ะไปตรวจสอบเอ้ามันผิดตัว
มันไม่ใช่ตัวนั้นแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นด้วยลักษณะโต๊ะคือต่างกันเลย
นี่แหละค่ะมันคือความแปลกใจหลายอย่าง
แม่ก็เลยไปร้องกับทางทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมค่ะ
นี่ทนายรณรงค์เนี่ยก็พาทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคือคุณพ่อพนิษฐ์พิทักษิรันพงศ์อายุ สามสิบสาม ปีนะคะ
แล้วก็คุณแม่คุณแม่เนี่ยคือนางสาวนภาพร เชยประทับนะคะ
อายุ ยี่สิบหก ปี พ่อและแม่ของน้องภูผา
น้องเนี่ยน้องภูผาอายุสองขวบอนุบาลสองคุณผู้ชม
อนุบาลสอง สี่ขวบ ก็นี่พาน้องไปร้องกับทางผู้กำกับที่สภ.ภาษีเจริญค่ะ
ลูกเนี่ยล้มหัวฟาดโต๊ะแล้วท้ายที่สุดน้องกลับมาเสียชีวิตที่บ้าน
เนี่ยสาเหตุมาจากอะไรล่ะในใบชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยเลือดออกเหนือเยื่อหุ้มสมอง
ทีนี้ครอบครัวคาใจเหลือเกินว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเอ๊ะทำไมมันเกิดขึ้นที่โรงเรียน
อันนี้เป็นใบที่ชนสูตรมานะคะ บอกว่าเลือดออกในเหนือเยื่อหุ้มสมองนะคะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยวันนั้นน่ะนะเกิดอุบัติเหตุที่โรงเรียนทำไมคุณครูไม่พาน้องไปหาหมอ
แล้วพอไปขอดูกล้องวงจรปิดคุณครูบอกว่ากล้องวงจรปิดเสียอีก
แม่ของน้องภูผาเล่าแบบนี้ค่ะวันที่ยี่สิบสองน่ะน้องไปโรงเรียนตามปกติเลย
บ่ายสามปั๊บคุณครูโทรมาบอกคุณแม่คุณแม่น้องเดินไปเหลาสีแล้วสะดุดกระเป๋าล้ม
หน้าไปฟาดโต๊ะแล้วน้องร้องเยอะมากไม่มีแผลข้างนอกเลยนะคะ
ทีนี้ครูเอาน้ำแข็งประคบให้แล้วแล้วก็ไม่ได้ส่งน้องไปโรงพยาบาล
พอตอนเย็นเลิกเรียนคุณปู่ไปรับคุณปู่ไปรับกลับบ้านตามปกติ
น้องภูผาก็บ่นแบบเจ็บแก้มแล้วน้องก็เริ่มซึมเริ่มงอแง
แม่ก็อาบน้ำให้แล้วคือแม่ให้น้องดื่มนมไง
พอน้องดื่มนมไปน้องอาเจียนออกมาแม่ก็คิดว่าเออไม่เป็นไรลูก
เดี๋ยวไปเข้านอนเข้านอนก็พาลูกไปนอน
ทีนี้พอปิดไฟนอนหมดแล้วเนี่ยสักประมาณสามทุ่ม
แม่เปิดไฟฉายโทรศัพท์มือถือคุณผู้ชม
แล้วส่องไปที่หน้าลูกส่องจะดูว่าลูกเป็นยังไง
หลับแล้วมีรอยบวมมีแบบโอ้หัวปูดหัวโนไหม
ปรากฏว่าภาพที่แม่เห็นคือ ลูกหน้า ซีดแล้ว น้ำลาย ฟูม ปาก ไม่ค่ะคือแม่ก็เรียก ถาม ว่า ผู้ผา
แม่ตกใจมากตอนนั้นนะคะรีบพาน้องส่งโรงพยาบาลเลย
ตอนนั้นน้องไม่รู้สึกตัวแล้วนะท้ายที่สุดน้องเสียชีวิต
หมอบอกนี่แหละว่ามีเลือด ออก เหนือ เยื่อหุ้ม สมอง ใช่ค่ะหมอ เขา ทำตามให้
แล้วคิดดูสิหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
ไปรับลูกมาจากโรงเรียนตอนเย็นกลางคืนลูกตายอะค่ะ

ทำไมถึงไม่มี อยู่มาเสีย ทำไมเสีย
สองตอนที่เกิดเหตุทำไมครูไม่ส่งน้องไปโรงพยาบาลล่ะคะ
ทำไมถึงไม่โทรหาผู้ปกครองตอนนั้นมาบอกตอนเย็นทำไม

เป็นกฎของกระทรวงโรงเรียนไม่สามารถพาเด็กออกนอกโรงเรียนได้

คือถ้าเกิดพ่อแม่ไม่มารับหรือพ่อแม่ไม่อนุญาต
ก็จะไม่สามารถพาไปโรงพยาบาลได้

พอน้องล้มแล้วได้โทรบอกผู้ปกครองเขาไหม

ช่วยพาลูกหนูไปโรงพยาบาลก่อนเลยนะไปตรวจดูว่าเป็นอะไร

แล้วเนี่ยคลิป คลิปทางขวามือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ทำไมอะ

ก็คือเป็นน้องตอนที่แบบยังมีชีวิต
แล้วตอนนั้นน้องก็คือเด็กในวัยนี้เป็นวัยที่แบบกำลังน่ารักอะค่ะ
จากเรื่องของกล้องวงจรปิดเรื่องของไม่พาไปโรงพยาบาลแล้ว
ตำรวจให้ครูประจำชั้นมาสอบปากคำนะ
แล้วมีการอายัดโต๊ะตัวที่น้องภูผาล้มหน้าผากฟาดเนี่ย

แต่ทางคุณยายของน้องเหมือนมีการบอกว่าเอ๊ะเรื่องโต๊ะเนี่ยมันแปลกนะ
เพราะว่าจริงแล้วโต๊ะตัวนั้นมันไม่ใช่ตัวที่เอามาตรวจสอบ
เออ ค่ะ นี่ไงไอ้โต๊ะเนี่ยนะ
มันคนละแบบมันคนละตัวกันเลยคุณผู้ชม
ทีนี้เดี๋ยวต้องดูต่อนะว่าสรุปแล้วยังไง
เพราะว่าโต๊ะตัวที่เกิดเหตุจริงน่ะ
ข้างบนมันเป็นไม้แบบเป็นไม้อัดแข็ง

กับโต๊ะตัวนี้มันมีความแตกต่างกัน ครับ

แล้วก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดด้วย
ว่าที่บอกว่าเสียน่ะสรุปคือเสียจริงหรือเปล่าเออแล้ว
แล้วมันจะสามารถดูกล้องตัวอื่นได้ไหม

คือกล้องวงจรปิดมันมีประโยชน์ยังไงสำหรับเรื่องนี้
คือถ้ากล้องวงจรปิดใช้งานได้แล้วแล้วได้ดูเร็ว
แม้ว่าจะเลิกเรียนแล้วแล้วได้ดูกล้องวงจรปิด
แล้วเห็นลูกหัวฟาด จะรีบพาไปหาหมอ
คุณผู้ชมครับไอ้หัวฟาดข้างในแล้วเลือดไม่ออก
ข้างนอกไม่เป็นอะไรนี่อันตรายมากนะฮะ
และยิ่งถ้าลูกหลานกลับมาแล้วมีอาการขึ้นไส้อาเจียน

วันนี้หัวฟาดไหมลูกบางทีเด็กกลัวอีก
กลัวไม่กล้าบอกต้องซักไซส์ไล่เลียงนะ

สมองได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ
นี่ไงคือสัญญาณมันมาตั้งแต่ที่คุณแม่เอานมให้น้อง
ตอนถึงบ้านแล้วน้องอาเจียนออกมาแล้วอะค่ะ ครับ
ตอนนี้ตามเหตุสถานการณ์ก็เชื่อ

เพราะว่าผลชนะสูตรเป็นแบบนั้น
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดมันมีอะไรนอกเหนือกว่านี้
แม่ก็ เอาตามที่เขาชนะสูตรอะค่ะ
เพราะเราไม่ได้เห็นจากกล้องโดยชัดเจน
เราก็ยังคาใจอยู่ตรงนี้ถึงอยากดูกล้อง
ใช่แล้วก็ความปลอดภัยของเด็กนักเรียนที่ยังเรียนอยู่

อยากให้มันมีความปลอดภัยมากกว่าตรงนี้ด้วย
นี่ค่ะคือสิ่งที่คุณแม่ต้องการนะนะ
อยากทราบว่าสุดท้ายจริงแล้วเหตุการณ์วันนั้นตอนนั้น

เพราะว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามันเป็นความประมาทของคุณครูจริง

ผมเป็นครูแค่มีดบาดผมก็พาไปแล้วชีวิตต้องมาก่อน
เออใครเป็นครูอีกอะ ค่ะ

ต้องไปดูกฎกระทรวงศึกษาธิการนะว่ามีด้วยเหรอ
ที่ห้ามเอาเด็กออกจากโรงเรียนโดยภารการเนี่ย
ขอโทษนะเมื่อกี้ผมอ่านตามข้อความที่เขาพิมพ์มาอย่างนั้นจริง
เดี๋ยวจะหาว่าไปบิดไปเบือนข้อความเขา
ค่ะนี่อันนี้ภาพที่ให้ดูตำรวจไปอายัดโต๊ะเนี่ยนะคะ

อันนี้โต๊ะตัวที่น้องล้มไปฟาด
เดี๋ยวน่าจะมีการชี้แจงจากทางโรงเรียนเพิ่มเติมด้วยนะฮะ